อีกหนึ่งเหตุการณ์ช่วงหลังสงกราน
เกิดเหตุมีคนร้ายไปปลาระเบิดใส่หน้าสอนองห้วยขวาง
ล่าสุดจับได้เป็นวัยรุ่นสามคน
เขาบอกว่าเขาแค้นใจที่เพื่อนของเขานะฮะ
ถูกตำรวจจับในข้อหาเมาแล้วขับ
ก็เลยกลับไปก่อเหตุที่เดิม
เออคือเพื่อนทำผิดแต่ว่าแค้นใจแทนเพื่อน
แล้วก็กลับไปเอาคืนตำรวจแบบนี้นะฮะ
นายเอกชัยวงหาจากนายทศพลสิงลาครับ

ก็เป็นผู้ต้องหาสามคนที่ร่วมกันขี่รถจักรยานยนต์
ปลาระเบิดอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจนครบานห้วยขวางครับ

ถูกตำรวจจับกลุ่มได้แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สาธิตวิธีการทำระเบิดด้วย
หลังชุดสืบสวนสนห้วยขวางจับได้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
โดยหลบหนีไปกบดันที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีครับ
นายเอกชัยเขาทำหน้าที่โยนระเบิดรับสารภาพบอกว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
เนื่องจากว่าเพื่อนสนิทของเขาเองเนี่ยถูกตำรวจสอนอนี้แหละ
จับกลุ่มข้อหาเมาแล้วขับเมื่อช่วงวันสงกรานที่ผ่านมา
และในวันที่เกิดเหตุดื่มสุราจนมืนเมา
คึกขนองนำระเบิดที่ทำขึ้นมาเองครับทำกับเพื่อนที่คอนโด
แต่มีเพื่อนอีกคนอยู่ด้วยจึงชักชวนกันไปก่อเหตุและหลบหนีไป
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
โดยนายเอกชัยเป็นผู้ทำระเบิดและปลาอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจ
ส่วนอีกสองคนนั้นเป็นเพียงคนที่ชักชวนมาด้วยกันเท่านั้นแต่ก็เป็นผู้ร่วมกันก่อเหตุนะครับ
สำหรับวัตถุระเบิดนั้นไม่มีอนุภาพทำลายล้างแต่หากอยู่ใกล้ระยะไม่เกินห้าเมตร
ทำให้หูอื้อแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการได้ยินได้
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหารร่วมกันมีวัตถุระเบิด
และทำให้เกิดระเบิดไว้ในครอบครองพร้อมนำตัวไปฝากขังที่สารอาญาต่อไปนะครับ